คุณผู้ชมค่ะเช้าข่าวชัดโซเชียลในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
เราจะมีการพูดคุยพิเศษในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่
แต่คำถามคือหลายคนอาจจะทราบแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
กระทรวงพลังงานมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำกันนะคะ
อยู่กับดรธวรัฐสูตบุตรแล้วค่ะสวัสดีค่ะ

ชีวิตพอเพียงหลายคนอาจจะพูดถึงอาจจะเล่าบ่อย

แต่สิ่งที่เราได้เห็นชัดเจนค่ะคุณผู้ชมก็คือ
ภาพหลอดยาสีพระทนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทางกระทรวงพลังงานทางสนพเคยนำเสนอเคยเล่าเรื่องนี้อยู่ต่อเนื่อง
อยากจะให้เล่าถึงพระราชจริยวัตรของในหลวงราชการที่ เก้า
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า

เบื้องต้นต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า

ภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยได้

แล้วก็ได้รับการขยายความซึ่งสั้นกระชับ
โดยสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ
ว่าคำว่าพอเพียงคือประหยัด
เพราะฉะนั้นการประหยัดไม่ว่าจะเป็นการประหยัดทรัพยากรใด

ถึงเป็นหลักการสำคัญของคำว่าชีวิตพอเพียงนะครับ

ทางกระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
จึงได้น้อมนำแนวคิดหลักคิดนี้มาเผยแพร่
ให้ประชาชนชาวไทยได้รับทราบนะครับ
เป็นที่รับทราบทั่วกันในสังคมไทยอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หลอดยาสีฟันหรือหลอดยาสีฟันเอาง่ายๆนะครับ ค่ะ
ฟันดินสอ รองพระบาทรองเท้านะครับของพระองค์ท่าน
ซึ่งจะเห็นภาพชัดเจนว่าพระองค์ท่านเนี่ยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นะครับ ค่ะ
มีพระจริยวัตรที่ งดงามนะครับ ครองพระองค์ในการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย
ไม่ฟุ้งเฟ้อ ทำให้คำนิยามของคำว่าพอเพียง ซึ่งแปลว่าประหยัดเนี่ยมีความชัดเจน
ดังนั้นทางกระทรวงพลังงานจึงได้ได้น้อมนำแนวคิดนี้
นะครับมาเผยแพร่แล้วก็ประยุกต์ใช้กับการประชาสัมพันธ์งานด้านพลังงาน
มิติหลักด้านพลังงานก็อยากจะชี้ให้เห็นว่า
การใช้พลังงานของประเทศไทยเนี่ยต้องคำนึงถึงหลักพอเพียงเป็นสำคัญ
พอเพียงก็ไม่ได้แปลว่าต้องตระหนี่ถี่เหนียวถึงขั้นแร้นแค้นอดอยาก
แต่ว่าให้พอเหมาะพอสมนะครับไม่สุดโต่ง ฟุ้งเฟ้อ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นขาดแคลนจน ไม่พอใช้นะครับ
แต่คำว่าพอเพียงก็คือให้พอเหมาะพอสมนะครับซึ่งก็โดยหลัก
ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือหนึ่งต้องพอประมาณก่อนนะครับก็คือใช้อย่างพอประมาณไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไป
สองก็คือใช้อย่างมีเหตุมีผลนะครับหลักการนี้สำคัญมาก
หลักการมีเหตุมีผลสำคัญก็คือใช้ของเราก่อน ค่อยคิดนำเข้า หรือใช้ของคนอื่น ถูกต้อง ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายหลักภูมิคุ้มกัน นะครับ ภูมิคุ้มกันก็แปลว่าถึง ใช้สิ่งที่เรามีที่เราผลิตได้เองก่อน ค่ะ
อะไรมากระทบ เราสามารถที่จะมีหลัก ที่ป้องกันเอาไว้ได้นะครับ ถ้าในเรื่องพลังงานเช่น ค่ะ
ภูมิคุ้มกันจากความผันผวนด้านราคา นะครับซึ่งราคาน้ำมันขึ้นขึ้นลงหวือหวา
ถ้าหากเรามีระบบ พลังงานของเราเองหรือระบบพลังงานทดแทน
พลังงานทางเลือกรูปแบบต่างๆก็จะทำให้ ภาวะพวกนี้ป้องกัน มากระทบเรา
จากภาวะผันผวนด้านราคาที่มีความรุนแรงในตลาดโลกนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลักการคำว่าพอเพียงที่ประชาชนชาวไทยได้รับพระราชทานไว้
จากในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยมีความสำคัญยิ่ง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักนะครับ
เรามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในเรื่องพลังงานครับ
เป็นแก่นสาระสำคัญเลยที่เรายึดเอาไว้ ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด
ใช้ให้ให้เพียงพอให้เหมาะสมนะคะแล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยพยายามรักษาให้มันเป็นภูมิคุ้มกัน
อย่างเช่นท่านก็มีพระราชดำริเรื่องการใช้พลังงานทดแทนอยู่มากมายทีเดียวก็เป็นตัวอย่างหนึ่งด้วย

รวมพลังหารสอง คุณผู้ชมที่เข้าไป Facebook อาจจะได้เห็นละ รวมพลังหารสองทำอะไรกันบ้างครับครับ
ได้ครับ คือแคมเปญพลังงานหารสองก็เป็นแคมเปญรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ที่อยู่คู่กับกระทรวงพลังงานมานานนะครับ
ตั้งแต่คราวที่ยังไม่มีกระทรวงพลังงานด้วยซ้ำนะครับ
ตอนนั้นสนพเองยังใช้ชื่อเดิม
ชื่อสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ

แล้วก็มีดำริเริ่มที่จะให้มีแคมเปญหลัก

ชื่อก็ชัดมากเลยว่า ทุกอย่างหารสองครึ่งครึ่งครึ่งนะครับ
การละครั้งหนึ่งเราเคยมีโฆษณาประชาสัมพันธ์

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาเม้งป๊อปปลานะครับ
หรือว่าหลายคนอาจจะพอจำได้เรื่อง
แก๊สโซฮอลอะไรอะไรก็โทษแก๊สโซฮอลนะครับ
เป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์
การประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานทดแทนนะครับ
ในยุคนี้ก็พยายามที่จะรื้อฟื้น

หารสองแปลว่าประหยัดพลังงานลดครึ่งใช้ครึ่ง ค่ะ
อย่างภาพยนตร์โฆษณาที่เราได้เห็นอยู่นี้

ว่าคนไทยในสังคมไทยปัจจุบัน
เทคโนโลยีเราสามารถที่จะลดครึ่งใช้ครึ่งได้จริง
โดยนัยยะเนี่ยจะต้องตีโจทย์อีกนิดหนึ่ง
ตรงที่ว่าการลดครึ่งใช้ครึ่ง
ก็ต้องอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือชีวิตประจำวันของแต่ละคน

หลายท่านอาจจะเคยใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
แต่ว่าถ้าชีวิตเปลี่ยนไป

ก็อาจจะใช้รถ รถไฟฟ้า

หรือบางท่านอาจจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงาน

ก็ใช้รถจักรยาน ใช้ใช้รถจักรยานเดินทางแทนได้นะครับ ค่ะ
ซึ่งในต่างจังหวัดหลายที่เป็นลักษณะนั้น
คือบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนัก
แทนที่จะ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ

จะเข้ามาช่วยการจัดการพลังงานได้
แล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ที่เรียกว่า

สมมุติว่าบ้านท่านใดท่านหนึ่ง
สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าเองได้

หรือจากระบบผลิตพลังงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

คือถึงจุดหนึ่งท่านใช้เองของท่านได้ครึ่งหนึ่ง
ท่านจะใช้ไฟจากการไฟฟ้าได้อีกครึ่งหนึ่ง ค่ะ

ใช้ไฟของการไฟฟ้าโดยตลอดเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นการแนวคิดเรื่องการใช้ครึ่ง

มันกำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคน
โดยที่ท่านจริงอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ท่านกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้เทคโนโลยี

แต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้หยิบยกมาใช้
ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างง่าย ค่ะ

คุณสุภานี control ได้ด้วยมือถือ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เราควบคุมที่ไหนก็ได้

มันอาจจะ control การใช้ไฟในบ้านของของคุณสุภานีเอง

ใช่ครับ คราวนี้เราจะรู้ข้อมูลตลอดเวลา
จัดการพลังงานตัวเองได้เป็นต้น ค่ะ
ในอนาคตท่านจะไม่ได้จัดการแค่แอร์กับหลอดไฟ
ไฟในบ้าน อาจจะหมายถึงรถยนต์ไฟฟ้า
เพราะในอนาคตรถยนต์อาจจะไม่ได้เติมน้ำมันแล้ว

และที่เหลือเราใช้ในไฟของเราเอง

ทางสนพพยายามจะปูพื้นแคมเปญ

ชีวิตครึ่งๆนะครับครึ่งหนึ่งพึ่งตัวเอง

มันกำลังเข้าก้าวเข้าสู่ชีวิตประจำวันของท่านเอง

ขอถามว่าถ้าเราไม่ได้ทำตามวิธีการลดครึ่งใช้ครึ่ง

และถ้าเราทำตามจะเกิดสิ่งดีอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ก็นี่แหละครับกลับมาสามห่วงสองเงื่อนไข

ถ้าท่านไม่ได้ปักหลักเรื่องใช้ลดครึ่งใช้ครึ่ง
ท่านก็จะขาดหลักภูมิคุ้มกันไป
เพราะฉะนั้นภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบท่าน

เช่นภาวะราคาน้ำมันสูง
ภาวะขึ้นราคาไฟฟ้านะครับ

แต่ถ้าท่านมีครึ่งหนึ่งที่ว่ามีภูมิคุ้มกันครึ่งหนึ่งที่ว่า
ท่านก็สามารถที่จะลดบรรเทาเยียวยาภาวะที่จะมากระทบท่านได้
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทย
แต่ว่าทางสนพเองทางกระทรวงพลังงานเองอยากจะปูพื้นให้
ประชาชนชาวไทยได้ทราบว่ายุคนั้นกำลังมาถึงแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นปิดท้ายสั้นให้คำแนะนำคุณผู้ชมที่ชมอยู่หน่อยค่ะว่า
จากนี้ไปจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบชีวิตหารสองทำอย่างไรได้บ้าง
แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ไหนได้บ้างคะ
ครับชีวิตพอเพียงหรือชีวิตหารสองเป็นการใช้ชีวิตอย่างประหยัดคุ้มค่านะครับ
แล้วก็พยายามที่จะให้ ทุกคนเนี่ยสามารถบริหารจัดการพลังงานเองได้นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีหลายเรื่องเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันท่านแล้ว โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นหลายเรื่องอยากให้ท่านได้ติดตามความก้าวหน้านะครับ
ของนวัตกรรมต่างๆด้านการจัดการพลังงานนะครับ
เว็บไซต์อันหนึ่งที่สามารถที่จะเข้ามา สืบค้นข้อมูลได้ก็ที่สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะครับ
ค่ะหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง เฟซบุ๊ก เข้าไปที่แฟนเพจรวมพลังหารสองก็ได้เช่นกัน
วันนี้ได้เปิดแรงบันดาลใจด้วยจุดประกายการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะคะ